ไปหาอะไรทานอร่อยกันที่จังหวัดมหาสารคาม
ใช่แล้วอีสานบ้านเฮาก็มีของกินมากมาย
แต่ว่าร้านที่จะไปเนี่ยพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
อาจจะบอกว่าอุ๊ยก็เป็นเมนูทั่วไปนี่
ใช่ค่ะก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นเมนูทั่วไปหากินได้
แต่ร้านนี้เขาเสิร์ฟมาแบบชามใหญ่ชามยักษ์
ต้องพูดเลยว่าเป็นจุดขายเขาจริงสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ค่ะ

ไปเจอกับเจ้าของร้านแสนสวยกำลังยืนลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่เลยทีเดียว
บุกเข้าไปก็ต้องไปพูดคุยกันหน่อยแล้วนะคะ

เขาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรเด็ดที่มีน้ำซุปนั้นเข้มข้นรสชาติจัดจ้านนะคะ
แล้วก็มีเส้นให้เลือกมากมายหลากหลายแบบด้วย
แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยบอกเหมือนกันว่า
เลือกได้ตามใจชอบตามใจฉันเลยนะคะ
ใส่เครื่องกันได้แบบเต็มใส่ไปไม่ยั้ง
เล่นกันแบบจัดเต็มจัดแบบให้จุกกันไปเลยทีเดียว
จนได้ฉายาว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ถ้าได้เข้าไปแล้วเนี่ยนะ

โอ้โหชามใหญ่มากจริงค่ะจริงค่ะ
และที่สำคัญคือบรรยากาศของร้านเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยนะคะ
รายล้อมไปด้วยภูมิทัศน์อันสวยงามอยู่ท่ามกลางท้องทุ่งนาป่าธรรมชาติ
แล้วก็เขียวขจีพื้นที่รายล้อมเนี่ยยี่สิบสองไร่
แวะเวียนกันมาอย่างเต็มที่นะเพราะพื้นที่ของเราเนี่ยมีมากมาย
แล้วนอกจากนั้นนอกจากเมนูเห็นไหม
ขอกลืนน้ำลายแป๊บนึง โอ้ย น่ากินนะ ใช่ไหม
น่ากินมากเห็นไหมเส้นก็มีหลายแบบเครื่องก็เครื่องแน่นด้วยนะคะ
แล้วบรรยากาศโดยรอบนี่คุณผู้ชมมองไปสิคะทุ่งนาเขียวขจี
มีแปลงพืชผักการเกษตรแล้วก็ยังมีสัตว์น้อยใหญ่
สัตว์เลี้ยงมากมายให้ได้ชมกันอีกด้วยคือเพลิดเพลินเจริญหูเจริญตา
อากาศร้านเขาดีด้วยนะดูชุ่มฉ่ำอะคุณ
ถูกต้องจนเรียกได้ว่ามันเป็นเหมือนแหล่งท่องเที่ยว

เท่านั้นแหละเออคล้ายกันใกล้กัน

รักกันกินชื่นชอบธรรมชาติแบบนี้
คุณจดไว้เลยว่าร้านนี้ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์
อยู่ที่บ้านหนองเสือตำบลหนองทุ่ม
อำเภอวาปีปฐุมจังหวัดมหาสารคาม
แต่กระซิบบอกดังว่า
ไม่ได้มีแค่เมนูก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว

เมนูสุขภาพก็มีเยอะแยะมากมาย
กาแฟสดอร่อยก็มีให้เลือกนะคะ
ถือว่าไปร้านนี้แล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
โอ้ย เสิร์ฟมาเป็นโอ่ง
ลงไปในชามยักษ์เลือกเส้นเอาเลย

มีขาวมีหยกบะหมี่ไข่เส้นใหญ่เส้นเล็ก
จัดไปตามสะดวกเลยนะจ๊ะ
ชามใหญ่มากเป็นกระมังเลยนะจริง
โอ้โหเห็นชามใหญ่ขนาดนี้แล้วผมว่าคนเดียวไม่น่าหมด

แล้วคือเวลาเราทานก๋วยเตี๋ยวแล้วได้ดูบรรยากาศที่มันเป็นแบบธรรมชาติ

อย่างที่บอกแหละว่าคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวเขาก็พาเด็กน้องหนูลูกไปกันเยอะ
อย่างคุณชิสาถ้ามีโอกาสพาลูกไปนะ